จากมอเตอร์ไซค์อันนี้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์เหมือนกันแต่ว่าเป็นบิ๊กไบท์คุณผู้ชมฮะ
ถามคุณพ่อคุณแม่เลยนะที่เป็นแฟนข่าวไทยรัฐทีวีเป็นห่วงกันไหม
สมมุติว่าลูกเนี่ยอยากได้บิ๊กไบท์ ครอบครัวนี้เขาไม่ซื้อให้นะ ครับ
ให้ลูกไปซื้อเอง แล้วลูกก็เก็บเงินซื้อเองเป็นเด็กวิศวะด้วยเรียนเก่งด้วยครับ
ปรากฏว่าน้องเขาขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เสียหลักไปชนแบรีเออร์ข้าง ถนนครับครับ
แล้วเขาเสียชีวิตร่างนี่หักสองท่อนนะ
เดี๋ยวช่วยกันดูหน่อยคุณผู้ชมว่าเขาไปเสียหลักได้ยังไงครับ
เนี่ยวงจรปิดบันทึกตอนที่เกิดอุบัติเหตุเลยคือมันมองยากมากเพราะว่าอยู่ค่อนข้างไกลและภาพก็ไม่ค่อยชัด
แต่ว่าเราซูมไว้ให้นะเนี่ยฮะ ไปชนแบรีเออร์เกาะกลางถนนเลยครับ
แล้วรถเขาก็ฉลับล้มเสียชีวิตไป

ไม่รู้ว่ามีใครตัดหน้าหรือว่าผิวถนนไม่ดีหรือยังไงนะ

นี่คือ สภาพร่างของเขาครับ โอ้โฮ ครับ

นัทวันคลองสิบอำเภอธัญบุรี

กรุงเทพครับก็พังยับไปเหมือนกัน

ก็เจอศพของนายวุฒิชัยเพ็งสองศรี

ไปสอบถามคนเห็นเหตุการณ์ก็บอกว่า

แล้วบิ๊กไบท์เขาก็สายสายสาย
แล้วก็เสียหลักไปชนเกาะกลางครับ

ทีมข่าวไปพูดคุยกับพ่อของผู้ตาย
ชื่อว่าคุณพ่อธนเดชอายุสี่สิบเก้าปี

เรียนอยู่ปีสามคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
ราชมงคลธัญบุรี ก่อนเกิดเหตุก็ไม่มีลางสังหรณ์อะไรเลย
ครับตอนเช้าเนี่ยยังคุยกับลูกอยู่เลยนะว่าเดี๋ยวพ่อ
ไปส่งนะแต่ลูกบอกกลับมาว่าไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปเองพ่อก็เลยบอกอ่างั้นลูกตั้งใจเรียนแล้วกันนะ
แล้วก็เตือนว่าถ้าจะไปอย่าขับรถเร็วนะ
กระทั่งเวลาต่อมาครับ อาจารย์ของลูกชายเนี่ย
โทรมาบอกคุณพ่อว่า คุณพ่อคุณพ่อทำใจนะ
ครับ ตอนแรกเนี่ยคุณพ่อได้ยินแบบว่าทำใจนะ
ก็นึกว่าอ๋อเรื่องเรียนหรือเปล่า
อาจจะคะแนนสอบไม่ดีเกรดไม่ดีอะไร
แต่พออาจารย์บอกว่าน้องไม่อยู่กับเราแล้วนะ
น้องประสบอุบัติเหตุ โอ้โหคุณผู้ชมฮะ ครับ
คุณพ่อบอกหัวใจแทบสลายเลยอะ สิ่งที่คุณพ่อกลัวมาตลอด
เรื่องอุบัติเหตุนี่แหละที่มันจะ เกิดกับลูกชาย เออ
ก็มาเกิดขึ้นจริงครับ เพราะว่าเตือนลูกบ่อยเนอะ
เตือนแล้วเตือนอีกเพราะว่าทางครอบครัวเนี่ย
ไม่เคยสนับสนุนให้ลูกขี่บิ๊กไบท์เลยนะ
มันควบคุมยาก มันควบคุมยากครับ
ซีซีมันเยอะมันแรงไง ขี่ก็เร็ว ค่ะ
แล้วรถคันนี้เป็นรถคันที่สามแล้วครับ
ที่ลูกชายเนี่ยทำงานพิเศษเก็บเงินมาซื้อเองด้วยครับ
คุณพ่อก็ได้แต่บอกได้แต่ย้ำเตือนว่าลูกลูกอย่าขับรถเร็วเลย
และกำลังคุยกันว่าจะไปออกรถมอเตอร์ไซค์ธรรมดา
ที่มันไม่ใช่บิ๊กไบท์มาให้ลูกขี่ดีกว่า
ให้ลูกขี่ไปเรียนไม่คิดเหมือนกันว่า
ลูกชายจะมาหมดอายุไขเร็วแบบนี้ครับ

แต่เรื่องนี้ต้องดูนะว่าทำไมเขาขี่เลนชิดขวาขนาดนี้คุณ
หรือว่าจะกลับรถฮะเพราะเส้นนี้อาจจะมีที่กลับรถตรงกลางทางนะ

หรือไม่ก็มันกลับรถใต้สะพานแถวคลองต่างที่ธัญบุรีใช่ไหม

คุณพ่อบอกด้วยนะครับว่าอุปถิเหตุที่เกิดมาจริงคุณพ่อเข้าไปชื่อมันไว้

เหตุที่เกิดขึ้นกับลูกชายเขาครั้งนี้เนี่ยอยากให้เป็นอุทาหรณ์กับสังคมเลย
ถ้าเป็นพ่อแม่นะคุณพ่อบอกว่าถ้าเป็นพ่อแม่แล้วห้ามลูก ไม่ให้ขี่มอเตอร์ไซค์ได้เนี่ย ครับ
ถ้างั้นต้องฝากไปถึงเด็กแล้วล่ะต้องฝากไปถึงวัยรุ่นคนที่เป็นลูกแล้วล่ะว่า
ถ้าจะขี่มอเตอร์ไซค์น่ะขี่ได้นะแต่อย่าคะนองอย่าบิดเร็วครับเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุ
ส่วนลูกชายของคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วคุณพ่อก็ฝากบอกว่าถ้าได้ยินอยู่
ไปดีนะให้ไปสวรรค์แล้วกันไม่ต้องห่วงคุณพ่อคุณแม่
เหลือน้องสาวคนหนึ่งเดี๋ยวพ่อจะดูแลน้องให้ดีเลยครับ แสดงความเสียใจด้วย ครับ